อันนี้ไม่มีใครเคยรู้เลยนะที่ผมขอพูดณวันนี้เลย
ถามว่าทำไมพี่ถึงอยากพูดเรื่องนี้ด้วยหรืออยากทำเรื่องนี้ด้วย
เพราะพี่เองก็คือลูกนอกสมรส
มีข่าวชนิดไหนตลอดระยะเวลาที่เราทำงานมา

ถามว่ามีไหมเหรอการสัมภาษณ์คนนี้เหรอฮะ

มีอย่างเรื่องคุณติ๊ก ภรรยาคุณสอนรามเนี่ยล่าสุด
ผมยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดของผมเอง
เป็นเพราะว่าผมติดต่อติ๊กให้มาออกรายการ
เป้าจุดประสงค์เป้าของผมจริง
ผมไม่ได้ต้องการให้ออกมาเป็นแบบวันนั้น
ใช่ซึ่ง สุดท้ายผมก็ต้องยอมรับไว้เองอะ
คือเรานัดน้องให้มาก่อนหน้านั้น
คือผมโทนผมอะผมอยากจะให้รู้ว่า

แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่

แต่บังเอิญวันนั้นคุณติ๊กแกมาแกมาช้า
แล้วก็ผมก็อ่านข่าวไม่ได้คุยอะไรกัน
แล้วเข้ารายการพอไปถามปุ๊บ
เพราะผมก็ถามว่ามีสตินะ

แต่สิ่งที่ผมบอกว่ามีสติแล้วคิดดีก่อนที่จะตอบเนี่ย

อย่าตอบอะไรออกมาเพื่อเป็นการด่าตัวเองนะ
เพราะเมื่อไหร่ที่คุณด่าตัวเองเนี่ย
คนอื่นเขาก็ต้องด่าคุณด้วยเหมือนกัน
คือโอเคเข้าใจว่าติ๊กอยากจะอธิบาย
อยากจะพูดอยากจะพลั่งพลูทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่แต่ติ๊กก็ต้องเข้าใจด้วยว่า

เพราะว่าติ๊กมีลูก

แล้วลูกเนี่ยแน่นอนว่าเพื่อน
พ่อแม่ของเพื่อน ถูกไหมฮะ ครับ
แม้กระทั่งตัวเองเนี่ยตัวเด็กเองเนี่ย

อย่าพูดอะไรที่มัน มันโดดมากไป

อันนี้ ซึ่ง พี่ก็เสียใจเรื่องนี้

จุดประสงค์ที่เปลี่ยนแต่ด้วยความที่มันเป็นรายการสด
แล้วพี่ไม่สามารถคอนโทรลมันได้แล้ว

พี่ก็จำเป็นต้องปล่อยให้เป็นแบบนั้น อืม
วันรุ่งขึ้นเขาจะไปออกอีกรายการหนึ่ง

ติ๊กหยุดเถอะอย่าไปเลย
เขาบอกเขาจำเป็นต้องไปเพราะเขาต้องการไปแก้ข่าว

มันจะเป็นการไปประจานตัวเอง

เขาบอกเขามีค่าใช้จ่ายที่เขาต้องใช้

พี่ถามติ๊กติ๊กเขาจ้างติ๊กเท่าไหร่

ที่พี่โอนให้เนี่ยไม่ได้หมายความเรื่องของธุรกิจของพี่เลยนะ

ถ้าติ๊กไปออกเนี่ยผลมันจะตามไปที่ลูกอีก

สุดท้าย ผ่านไปสามวันก็ไปออก

พี่เข้าใจว่าเขาก็มีภาวะของเขา

หนึ่ง สอนรามพูดโคตรหล่อนะพูดเป็นพระเอกเลยนะพูดดีชิบหายเลย
สุดท้ายแล้ว ศรรามพูดดีใครใครตาย
ติ๊กตายแล้วติ๊กเป็นใครติ๊กเป็นแม่ของลูก ใช่
คุณทำร้ายมันเขาย้อนหลังไหม ถูกไหม
สอนรามหมาเอง อ่า โอ้โห
สอนรามพูดไม่ดีสอนรามไม่แมน
ที่ถามว่ามันมีประโยชน์อะไร อ่า ไม่มีหรอก
ย้อนกลับมาเรื่องของคุณซาร่ากับคุณ ไมค์พิรัต ครับ อืม
ถามว่าอ้าวพี่หนุ่มมีบทเรียนจากติ๊กกับสอนรามแล้ว
ทำไมพี่หนุ่มยังเอาเรื่องในครอบครัวเข้ามาพูดอีก
เอามาออกรายการอีกพี่ก็ต้องบอกว่าอันนี้ประเด็นไม่ใช่
เพราะอันนี้เป็นเรื่องของข้อกฎหมาย
ไม่ได้เกี่ยวอันนั้นไม่ได้ข้อกฎหมายนะเรื่องในมุ้งล้วนๆนะ แต่อันนี้คือเรื่องของข้อกฎหมายถ้าคุณเลือกเสพจริงๆคือข้อกฎหมาย อ่า ค่ะ
พ่อคนหนึ่งนะฮะซึ่ง เลี้ยงดูเด็กมา ตลอดเวลาตั้งแต่เล็กจ่ายเงินจ่ายเงิน
จ่ายเงินอาจจะไม่ได้ดูแลด้วยตัวเองแต่จ่ายเงินให้ตลอดเวลา

พ่อบอกว่าพ่ออยากรับเป็นพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็ขอปกครองร่วมนี่คือข้อกฎหมายล้วนเลย
ถามว่าทำไมพี่ถึงอยากพูดเรื่องนี้ด้วยหรืออยากทำเรื่องนี้ด้วย
พี่มีโอกาสพูดไปครั้งหนึ่งในรายการเหมือนกันว่า
เพราะพี่เองก็คือลูกนอกสมรส

มันมีปัญหาเพราะว่าเอ่อในมุมของตัวพี่เองเนี่ย
ในวันที่พี่ต้องขึ้นศาลตอนที่พ่อพี่ตายไปแล้วเนี่ย
พ่อพี่ตายไปแล้วเนี่ยพี่ต้องขึ้นศาลเรื่องของปมมรดก อ่าใช่

คำนี้เจ็บปวดนะ

พฤตินัยแล้วเนี่ยรับผิดชอบดูแลเราให้เราใช้นามสกุลแต่พอพ่อไม่จดรับเราเป็นลูกเนี่ย คำถามแม่งย้อนกลับไป
ถาม เฮ้ยทำไมพ่อไม่รับกูวะ

เพราะฉะนั้นพี่ถึงไม่ได้พยายามเอาหมอเด็กมา
เท่านั้นนะปัญหาของสังคมที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เด็กเนี่ยมันจำเป็นต้องมีพ่อที่รับรอง
เราไม่รู้ได้เลยว่าวันหนึ่งพ่อเขาโตจากนี้ไปเนี่ยอาจจะไปแต่งงานใหม่
มีลูกใหม่นั่นคือลูกอยู่ในสมรสถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ลูกที่เกิดกับคุณจะกลายเป็นลูกนอกสมรสทันที
ถึงแม้ว่าจะพฤตินัยเนี่ยเขาดูแลมาตลอดคุณสามารถสู้ได้บนชั้นศาลอยู่แล้ว

ข้อกฎหมายมันก็ต้องว่าไปตามข้อกฎหมายคือคุณต้องหาหลักฐานมายันไง
แล้วไอ้เรื่องของข้อกฎหมายหรือหลักฐานมันไม่ได้สำคัญเท่ากับ
จิตใจที่เวลาถูกถามว่าพ่อรับคุณเป็นลูกหรือเปล่า
เนี่ยมันคือปัญหาสังคม
โปรดติดตามตอนต่อไป